ไปดูเรื่องของนายแจ๊บกันหน่อยค่ะ นะ

ก็คือหญิงที่ปรากฏในคลิปภายในห้อง
ขณะที่ตำรวจบุกจับกลุ่มตัวในแจ๊บนะคะ
ได้เปิดเผยเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา

บอกว่าในแจ๊บเนี่ยได้มาหาเธอที่แฟลต์ดินแดง
หลังที่มีการก่อเหตุทำร้ายน้องใหม่เสียชีวิตนะคะ
ตอนนั้นในแจ๊บมีท่าทีเครียด

แล้วก็บอกว่าฝากดูแลพ่อกับแม่และครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เริ่มเอกใจเพราะว่าความผิดปกติของในแจ๊บนี่แหละค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถามอะไรทำได้เพียงปลอบใจเท่านั้นค่ะ
หลังจากนั้นค่ะในแจ๊บก็บอกว่าให้ช่วยพาไปที่ไหนก็ได้
เขาก็เลยพาไปเปิดห้องย่านอินธรรมระสามสิบสี่ตอนสี่ทุ่มห้าสิบของวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาบอกตอนนั้นเนี่ยในแจ๊บมีเงินติดตัวเพียง หนึ่งพัน บาท
ส่วนที่พาไปเปิดห้องก็เพราะว่าปกติก็ไปเปิดห้องนั่งเล่นกันเป็นประจำอยู่แล้ว
คนในห้องเนี่ยรวมทั้งหมดห้าคนเป็นชายสามหญิงสอง
แล้วในแจ๊บเนี่ยก็สารภาพบอกว่าฆ่าเด็กตายแล้วนะคะ
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือแล้วก็น้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลา
ทุกคนในห้องตอนนั้นเนี่ยตกใจช็อกมากก็เลยถามว่าทำไม
แจ๊บบอกว่าเด็กขโมยอาหารเสริมที่แพ็คส่งให้ลูกค้าและขโมยเงินด้วย
ก็เลยพากันมีการพูดโน้มน้าวใจให้ในแจ๊บไปมอบตัว
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา นายแจ๊บก็รับปากนะคะ แต่ขอเวลาทำใจ
เพื่อนเงียบไปก็คิดว่าในแจ๊บจะไปมอบตัวจนกระทั่งเนี่ยค่ะ
สุดท้ายตำรวจบุกมาจับที่ห้องนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าในแจ๊บเคยเล่าให้น้องชายฟัง
ว่าแฟนสาวที่ชื่อมิ้นท์เนี่ยติดการพนันออนไลน์แล้วก็มีปากเสียงกันบ่อยค่ะ
ชื่อมิ้นเหรอคะ พี่แจ๊บเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเล่ากับน้องให้ทางน้องชายให้ให้ฟังว่าเขาก็เล่นการพนันแต่อันนี้เราก็ไม่ทราบข้อมูลส่วนตัวของเขาสองคนว่าเป็นยังไงมายังไง แล้วเขาบอกไหมว่าเมียเขาเล่นพนันติดพนันมีปัญหาอะไรกับเมียไหม อันนี้ต้องถามน้องชายเขาค่ะ ตำรวจบอกว่า แจ๊บ แจ๊บไปทำแผนไหม
ไม่ไปครับคุณผู้ชมแจ๊บไม่ไปฮะ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอีกคนนึงก็คือเมียของแจ๊บ
ที่คุณผู้ชมอาจจะดูข่าวไปแล้ว ก็ไอตอนตีกันก็นั่งอยู่ด้วยนะ
ตอนที่ตีน้องเอนะครับ ตำรวจสนบางเขนนะครับ
นำตัวนายุทธนาหรือว่าแจ๊บอายุยี่สิบเก้าปีผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเด็กหญิง
อายุสิบสองขวบเสียชีวิตใช่ไหมครับเมื่อคืนในแจ๊บเนี่ยนะครับ
เครียดเดินวนไปวนมาหลายรอบนะครับแล้วก็นอนเอามือไก่หน้าผาก
สิบเวรดูกล้องตลอดเลยครับโอ้โหกลัวว่าจะคิดสั้น
เนื่องจากก่อนจะไปจับในแจ๊บได้เนี่ยแจ๊บโทรไปหาน้องชายบอกว่าจะผูกคอตายด้วยฮะนะครับ
ระหว่างคุมตัวนะครับไปห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวได้เจอแจ๊บครับ
นะครับไปดูว่าเขาคุยอะไรกันถามอะไรจะตอบไหม
จ๊บอยากขอโทษไหมแจ๊บขอโทษ แจ๊บแจ๊บอยากพูดอะไรไหมแจ๊บอยากขอโทษไหมแจ๊บ ขอโทษหน่อยแจ๊บ ขอโทษไหม รู้สึกผิดไหมแจ๊บ แจ๊บรู้สึกผิดนะ พูดได้แค่นี้เราไปตรงนี้ได้ พยักหน้าอย่างเดียว สามวิครับแค่พยักหน้าอย่างเดียว
ตำรวจพบหลักฐานคุณผู้ชมครับนี่เป็นกล้องนะฮะ
ตรงที่เราเซ็นเซอร์ไว้นั่นคือบริเวณที่น้องเออยู่ตรงนั้น
นี่แหละครับ แจ๊บใช้ไม้เบสบอลตีเด็กจนเสียชีวิต
แล้วหลังจากนั้นก็มีท่าทีตกใจเหมือนทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ยฮะ
สติเหมือนจะแตกนี่นะครับ พยายามบางตอนก็
ใจกัน จากนั้นแจ๊บโทรหาใครสักคนหนึ่ง
ครับสักคนหนึ่งนี่นี่กอดฮะตกใจ ฮะตกใจเพราะว่าตอนแรกคิดว่า
คงยังไม่ตายแต่พอตายแล้วตกใจ แจ๊บโทรหาใครนี่แหละครับระหว่างกดโทรศัพท์
แล้วก็เดินไปหยิบผ้าห่มมาคลุมร่างเด็กเอาไว้ พอเช้ามาครับ
คุณผู้ชมนะครับผ้าห่มมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถือเป็นวัตถุพยานทั้งหมดนะฮะ
พอตอนเช้าครับนายแจ๊บแบกถังน้ำแข็งไอ้ใบนั้นนะครับเข้ามาในครัว
แล้วทั้งคู่ก็มีท่าทางเคร่งเครียดมาสูบบุหรี่กันคุยกันอยู่นะครับ
นางสาวมิ้นเนี่ยนะครับหรือว่าเมียของแจ๊บเนี่ยก็ขนถุงเดินตามไป
นอกจากนี้คุณผู้ชมเรายังพบหลักฐานกล้องวงจรปิดว่าในแจ๊บเนี่ย ขับรถเก๋งสีทอง
ไปเลือกซื้อถังน้ำแข็งที่ตลาดไทย ซึ่งในทุกอย่างทุกตอนมิ้นไปด้วยครับ
น้องชายของนายจ๊บเปิดเผยครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะตอนไปซื้อถังเลือกถังกัน
น้องชายของนายแจ๊บเปิดเผยบอกว่าช่วงตีสามวันเกิดเหตุ
พี่ชายเนี่ยโทรมาขอให้มาหาที่บ้านหน่อย ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเหมือนคนจะร้องไห้
พอไปถึงนางสาวมิ้นนะครับก็ไม่ให้เข้าบ้านอ้างว่าโอ้บ้านลกเลยนะครับ
เขาก็เลยกลับ จนเมื่อวานนะครับพี่ชายให้ไปหาที่ห้องพักที่แถวอินธรรมระนั่นแหละ
โดยพี่ชายเล่าว่า นางสาวมิ้นมีปากเสียงกับเด็กก่อนพี่ก็โมโหเลยทำร้ายเด็กจนตาย
นางสาวมิ้นเป็นคนชักชวนให้อำพรางศพแล้วบอกให้พี่ชายเท้าเนี่ยไปยืมเลื่อยจากในแบงค์มาหั่นศพ
แต่พี่ชายไม่กล้าจึงใช้วิธีเอาใส่ถังน้ำแข็งแล้วก็โบกปูนทับครับ
พี่ชายมักจะเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับเด็กคนนี้แล้วก็มิ้น
มิ้นท์เนี่ยชอบเล่นพนันออนไลน์รวมถึงเด็กชอบขโมยเงินนะครับไปเล่นพนัน
ซึ่งเขาบอกเขาก็งงแต่ยืนยันว่าสิ่งที่พูดได้ยินมาจากพี่ชาย
ไม่มีจุดประสงค์จะช่วยพี่ชายหรือใส่ร้ายใครครับ
ทะเลาะบ่อนทะเลาะบ่อยมากทะเลาะกันเรื่องสล็อตอะไรเนี่ยนะครับเวลาเขา
เวลาเขาเสียเสียสล็อตอย่างนี้เขาก็จะมา หาแบบว่าหาเรื่องหาเรื่องทะเลาะกับพี่ผมประจำ

ผู้หญิง แล้วพี่ชายเราเคยบอกให้เขาเลิกไหม ใช่ เคย
เคยสั่งให้เลิกแล้วรอบหนึ่งเขาก็หยุดหยุดเล่นนะครับ
แล้วก็กลับมาเล่นอีก แต่ก็คือแบบว่าเสียทีก็เสียเยอะเหมือนกันพี่

อืมซึ่งพี่ชายเรากับมิ้นก็จะทะเลาะกันเรื่องนี้ประจำ ใช่
ประจำเลยครับบ่นครับบ่นว่าน้องน้องขโมยขโมยตังค์จากสล็อตที่เล่นได้
น้องก็เอาไปเล่นเอาไปเล่นอีกทีหนึ่ง

ท่านผู้กำกับการสอนอบางเขนเปิดเผยบอกว่า
ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะ
แต่ไม่ยอมไปครับไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิตามกฎหมายของเขา
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วล่ะโดย
กล้องวงจรปิดที่เห็นในแจ๊บเป็นคนลงมือทำร้ายเด็กจนเสียชีวิตเพียงคนเดียว
ส่วนสาเหตุยังยืนยันว่ามาจากการขโมยของครับ
ส่วนที่มีการกล่าวหานางสาวมิ้นว่าร่วมกันก่อเหตุนั้น
ในกล้องวงจรปิดตำรวจบอกว่ายังไม่พบว่ามิ้นตีเด็ก
ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมที่จะมาพบตำรวจ
ส่วนเรื่องการติดพนันออนไลน์อะไรของนางสาวมิ้น
เป็นเรื่องนะฮะที่บอกว่าเด็กนะครับขโมยเงินไปหลักแสน
เล่นพนันออนไลน์เดี๋ยวก็จะตรวจสอบด้วยเหมือนกันครับ
เขายังยืนยันว่าเรื่องลักขโมยเรื่องกรณีที่สินค้า ออนไลน์อะ
แล้วเด็กไปกินหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งมิ้นจะต้องชดใช้ให้กับทางนี้ตลอดอะไรเงี้ย
เพราะว่าเขาเป็นบริษัทหรือรับจ้างแพ็คของประมาณนี้เหมือนต้องเวลาของหายไปอะ

มันก็เลย เขาบอกหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้มันเป็นหลักหลักหมื่นเขาพูดอย่างนี้ในในในคำให้การของเขานะครับ เท่าไหร่ยังไงอะคะ
ประมาณนี้อาจจะร่วมกันเรื่องของการปิดบังอำพรางอะประมาณนี้แต่ว่าในส่วนของคือ
นักข่าวคงได้คลิปไปแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการต่อไป
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเขาเอาถังน้ำแข็งเอาผ้าห่มที่คลุมที่ผมบอกว่าเป็นวัตถุพยานทั้งหมดนะ
แล้วก็หลักฐานอื่นๆที่พบในที่เกิดเหตุส่งกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจหาลายนิ้วมือแฝงตรวจหา ดี เอ็น เอ เพื่อจะนำมาเป็นหลักฐานในสำนวนครับและจะส่งตัวในแจ๊บไปฝากขังศาลอาญารัชดาวันพรุ่งนี้ครับ ค่ะคุณผู้ชมคะมันมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือความสัมพันธ์ระ

สนใจตัวเองมีการพูดประชดด้วยความน้อยใจถ้าไม่สนใจก็จะตัดขาดความสัมพันธ์แม่ลูกแม่เนี่ยนะคะมีการเปิดอ่านแชทแต่ว่าไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใดค่ะเนี่ยค่ะ